ช่วงนี้นะคะมีเรื่องมาอัปเดตคอการเมืองกันก่อน

ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีมติไม่รับคำร้อง
กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
ก่อนหน้านี้ไปยื่นให้สารวินิจฉัย
เรื่องของสูตรการคำนวณสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์

ล่าสุดศาลก็ตีตกไม่รับคำร้อง
ต่อไปนี้เผือกร้อนจะอยู่ในมือใครเชิญตามกันต่อนะคะ
ค่ะก็ประชุมกันเมื่อช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่ง

ส้มมีแล้วนะคะตอนนี้เป็นใบส้มใบแรก
คนที่ได้ไปคนที่ได้ไปเหมือนเป็นเรื่องดีนะ
ประเดิมไปเลย ประเดิมไปเลยเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสุรพลเกียรติชัยยากรผู้สมัครสอสอเขตแปด
จังหวัดเชียงใหม่จากพักเพื่อไทยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่นายสุรพลรับทราบข่าว
ว่าตัวเองได้ใบส้มจากกรกต.
ได้พูดแบบนี้นะบอกว่าตอนนี้รู้แล้วรู้แล้ว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตัวเองได้ใบส้ม

ก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีกลุ่มคนที่ใช้ชื่อว่า
กลุ่มคนจอมทองและผู้รักประชาธิปไตยจอมทอง
เขาไปยื่นร้องต่อกรกตเชียงใหม่
ขอให้ตรวจสอบจากกรณีอะไร
กรณีการทอดผ้าป่าในพื้นที่
ที่อาจจะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้
ชี้แจงแบบนี้นะคะนายสุรพลบอกว่า
ตัวเองเคยเอาเรื่องนี้ไปชี้แจงต่อกรกตแล้วว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าจะไปช่วยการทอดผ้าป่านะ
แต่เป็นการถวายปัจจัยให้กับพระรูปหนึ่ง
จำนวน สองพัน บาทในนามส่วนตัว
บอกว่าอันนี้ไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้
เพราะพระรูปนั้นไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งไง
และยังเป็นพยานต่อกรกตให้ด้วยก็คือ
เคยให้ปากคำเคยเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับกรกตแล้ว
เคยไปปฏิเสธให้ไปแล้วแต่สุดท้ายก็ยังได้ใบส้มอยู่นะคะ
ซึ่งนายสุรพลเองบอกว่าแปลกใจกรกตที่ตั้งเป้า
พิจารณาข้อร้องเรียนเฉพาะทางพักการเมืองเท่านั้น
เพาะบางพักการเมืองเท่านั้นแต่เมื่อมีมติออกมาเช่นนี้
อย่างไรก็ต้องยอมรับนะคะสำหรับมตินี้จะมีผลทำให้กกตต้องสั่งเลือกตั้งใหม่นะ
ในเขตเลือกตั้งก็คือเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่ และคะแนนที่นายสุรพลได้รับจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
เป็นลำดับที่หนึ่งด้วยนะจำนวนคะแนนก็คือ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนน
ห้าหมื่น กว่าคะแนนเนี่ยจะไม่นำมานับรวมในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้กับพรรคการเมือง
ก็คือพรรคเพื่อไทยด้วยแต่ว่ากำหนดเลือกตั้งวันไหนกกตยังไม่ได้บอกนะคะ
พักอื่นใช้ผู้สมัครเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีนายสุรพลจากพรรคเพื่อไทย
จากข้อมูล จริงๆแล้วฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่ากรณีของคุณสุรพลเนี่ยคือมันไม่ใช่อะ
ก็เหมือนคนไปทำบุญเฉยประมาณนี้ ก็แค่นั้น ก็มีข้อสงสัยกันไปนะคะ
มาดูเรื่องของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่กันหน่อย
เมื่อวานนี้หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
มีมติแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะคะหลังจากที่บอกว่ามีมูล
เรื่องของการถือคลองหุ้นสื่อก่อนที่จะไปสมัครเป็นว่าที่สอสอ
ของพักอนาคตใหม่ลักษณะแบบนี้มันมีมูลความผิด
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เจ็ดวันนะคะจะให้คุณธนทรมาชี้แจง
ไม่ว่าจะเดินทางมาด้วยตัวเองหรือมาแบบลายลักษณอักษร
ก็แล้วแต่จะครบกำหนดเจ็ดวันคือหนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสักประมาณสายไม่ใช่บ่ายสักประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ
วันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
มีการส่งเจ้าหน้าที่นะคะไปส่งหนังสือ
แจ้งข้อกล่าวหาต่อคุณธนทร
ที่พักเนี่ยสักประมาณสองฉบับที่บ้านด้วย
ไปดูให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมามาเจอกัน

ไม่รู้ล่ะว่าเขาจะเตรียมการทันหรือเปล่า
แต่ว่าต้องภายในวันที่หนึ่งพฤษภานะคะ
ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นนักข่าวก็นำประเด็นนี้เอาไปถาม
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคอสชบอกว่าเอ๊ะท่าน
ลักษณะแบบนี้มันเป็นการสกัดดาวรุ่ง
พุ่งแรงแสงทางโค้งเคลียร์ทางให้โล่งหรือเปล่า

สกัดดาวรุ่งหรือเปล่าเป็นการสกัดดาวรุ่งทางการเมืองหรือเปล่า
นายกบอกว่าดูปากผมนะครับ
อยากจะบอกว่าครั้งที่หนึ่งร้อยว่าไม่เกี่ยวข้องกับคอสช.
เรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้
และเคยบอกไปตั้งนานแล้วว่าสั่งอะไรใครไม่ได้
พร้อมขอให้ทุกคนฟังสิ่งที่ตัวเองพูดบ้าง

เพราะฉะนั้นเชิญค่ะฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ
เรื่องอะไรสกัดดาวรุ่งดาวเรื่องอันนี้ผมถือว่า
อยากจะบอกเป็นครั้งที่ร้อยแล้วว่าคอสชไม่เกี่ยวข้องนะครับ
เป็นเรื่องของกฎหมายเลือกตั้ง เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ทุกอย่างก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของกรกต.
นะครับแล้วก็หลายอย่างก็เข้าสู่กระบวนการศาล

นะครับผมเคยบอกมาตั้งนานแล้ว
มันจะไปสั่งอะไรใครเขาไม่ได้หรอกนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะรองเอ่อไม่ใช่เฉพาะนายกนะคะที่ปฏิเสธว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
กรณีของคุณธนทรรองนายกค่ะพลเอกประวิทธิ
ก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
แล้วนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้มันจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายหรือเปล่า

ลักษณะแบบนี้มันไปเป็นการปลุกม็อบไหม
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่ไม่น่าจะใช่
ผมยังเชื่อลึกนะว่าบ้านเมืองจะไม่วุ่นวาย

เพราะทุกอย่างจะต้องดำเนินไปตามกฎหมาย
คุณผู้ชมติดตามกันดูต่อไปนะคะ